เมื่อวานนี้ค่ะมีพิธีเปิดโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านหนองผู้เท่า
ตำบลด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี

นางสาวอุศนีธโนสวรรค์รองเลขาธิการ
คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เป็นประธานพิธีรับมอบอาคารหนึ่งร้อยปี
กัมพลวัชรพลที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านหนองผู้เท่า
อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
โดยมีนายมานิสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโส

และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐ
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐ
นายอนันต์กรปะศึกษาที่การจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้บริหารสถานศึกษาครูอาจารย์

รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เปิดเผยค่ะว่าเป็นความโชคดีของประชาชน
จังหวัดกาญจนบุรีที่เยาวชนในท้องถิ่น

พร้อมกับอุปกรณ์ต่างที่เพียงพอและทันสมัย
พร้อมทั้งขอขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ที่ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาไทยในถิ่นธุรกันดาล
สำหรับท่านผอ.กำพลนะคะเป็นบุคคลหนึ่งนะคะ
ที่ เห็นได้ว่าท่านมีวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลมากนะคะ
แล้วก็ท่านเป็นบุคคลที่มีจิตสาธารณะอย่างยิ่ง
ที่มอบโอกาสให้กับน้องๆในพื้นที่ห่างไกลชายแดนนะคะ
ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นการให้ที่มีคุณค่าที่สุด
ที่ท่านมอบให้กับน้องเยาวชนของคนไทยค่ะ
แล้วก็เป็นบุคคลที่สมสมแล้วที่ยูเนสโกได้ให้รางวัลอันนี้ค่ะ
นายมานิดสุขสมจิตบรรณาธิการอาวุโสหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และกรรมการบริหารมูลนิธิไทยรัฐกล่าวว่า
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านหนองผู้เท่า
เป็นโรงเรียนแห่งที่สองในจำนวนสิบโรงเรียนที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนั้น
จะเพิ่มจำนวนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ขึ้นเป็นจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โรงภายในปี สองพัน
อันเป็นปีที่นายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ได้รับประกาศยกย่องจากยูเนสโก

ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
โดยการคัดเลือกโรงเรียนนั้นเน้นพิจารณาในพื้นที่ห่างไกล
เพื่อให้เด็กในชนบทนั้นมีโอกาสทางการศึกษาที่ดีขึ้นนะคะ
คือหลักเกณฑ์ในการที่เราเลือกนะครับ
เราไปเลือกโรงเรียนที่ ชุมชนนั้นเป็นชุมชน
ซึ่งด้อยโอกาสนะครับ
เราก็ไปทำให้เพื่อว่าเด็กก็จะได้มีโอกาส
ได้มีอาคารที่ดีแล้วก็มีการเรียนการสอนที่ดี
มีสิ่งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ เรา
เราถึงได้มาไกลถึงหนองผู้เท่า

บางแห่งรถเข้าไม่ถึงนะครับ
ในสมัยก่อนรถเข้าไม่ถึงเราก็ไปเลือกโรงเรียนแบบนั้น
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนขนาด สอง ชั้น แปด ห้องเรียนพร้อมครุภัณฑ์

โดยใช้ชื่อว่าอาคารร้อยปีกัมพลวัชรพล
พร้อมทั้งปรับภูมิทัศน์และอื่น
และในวันที่ส่งมอบนั้นได้มอบบริจาคเงินจำนวนสองแสนบาท
เพื่อนำไปจดทะเบียนก่อตั้งมูลนิธิ
เพื่อการศึกษาไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยสามบ้านหนองผู้เท่าด้วย
โดยงบประมาณที่ใช้ในการนี้ทั้งสิ้น สี่ล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยสาม บ้านหนองผู้เท่าจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งที่สองในรอบ ยี่สิบ ปีที่เพิ่มขึ้นมาใหม่
และเป็นหนึ่งในสิบโรงเรียนที่จะเข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา

และจะดำเนินการแห่งอื่นให้แล้วเสร็จครบ สิบ โรงเรียนในปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง
ในโอกาสที่นายกัมพลวัชรพลได้รับการยกย่องจากยูเนสโก
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก